สวัสดีครับกีฬาในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับมาติดตามความ
สำเร็จของทีมชาติไทยนะครับโอเค

แล้วก็ถึงตอนเที่ยงเนี่ยเราอาจจะต้องลุ้น

ต้องไปลุ้นคู่ของสปลาว
ให้สปลาวเอาชนะมองโกเลีย

เราก็ต้องไปพึ่งทางสปลาวนั่นแหละครับ

เราจะต่อยอดกับทีมชาติชุดนี้อย่างไรกับ
เก็บตัวเพียงแค่เวลา

แต่เราทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วครับ

ซึ้งจิตถาวร ถือว่าหลายจังหวะเนี่ยถ้ามาเลเซียไม่ตัดฟาวทีมไทย
ก็มีโอกาสนะครับจะหลุดเข้าไปทำประตู แล้วก็สู้กันแบบระมัดระวังตัวด้วยนะครับ
จบศูนย์ศูนย์ มาเลเซียเองก็เลยเข้ารอบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ
มีเจ็ดแต้มส่วนทีมไทยเนี่ยเป็นห้าแต้มนะครับ
จบอันดับที่สอง แบบไม่แพ้ใครนะครับ ทีมไทย ต้องลุ้นคู่ ระหว่าง สปป. เริ่มเกมครับทีมชาติสปป.ลาวนะครับ ก็ ใน ชุดสี ขาวนะครับ ลาวนะครับ
แต่ว่ามองโกเลียนะครับ มาแซงนำลาว สองหนึ่ง ดูนะครับ
จังหวะนี้มันไม่น่าเกิดขึ้นครับ ไปดึงจังหวะแล้วสุดท้าย
บอลหลุดเข้าประตูครับ แล้วฟุตบอลมันก็ไม่ได้แรงนะครับ
จริงจับไว้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ามองโกเลียยังยังไม่ได้บีบ
ถึงขนาดที่จะต้องรีบเล่นนะครับ คนพลาดคือสรศักดิ์ธิลาวงศ์ประตูมือหนึ่งเขาด้วย
แล้วก็อีกหนึ่งลูกนะครับเคลียร์บอลกันพลาดอีก
โอ้โหเจอมองโกเลียยิงแซงนำไปเลยนะครับ จากอุนตุย่าอุนโบ
นาทียี่สิบสาม แต่ครึ่งหลังสปป.ลาวมาสู้ครับ
เล่นสมศักดิ์ศรีมากนะครับตีเสมอสองสองจากการหม่งเข้าไปนะครับ
จังหวะนี้เนี่ย พอไปเช็คดูดีอ้าวเป็นการโหม่งเข้าประตูตัวเองนะครับ
ของทางบัตออกิล แต่ยืนยันครับ ตีเสมอแล้วครับสป แต่ยังไงก็ตีเสมอกลับมา
ทีมไทยก็เชียร์สปลาวต้องการลุ้นอีกหนึ่งสกอร์
และดูนะครับแต่งปั่นลูกนี้โอ้โหสุดๆไปเลยครับ
บุญพระจันทร์อีกแล้วนะครับ ทำให้สปปลาวเอาชนะมองโกเลียไป สามสอง นะครับ
สถานการณ์แบบนี้ครับมาเลเซียก็อันดับหนึ่งของกลุ่มเนี่ย
ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายแบบอัตโนมัติไปเลยนะครับที่สอง
ไทยสามเป็นสหปลาวนะครับมีสามแต้มมองโกเลียมีหนึ่งแต้มนะครับ
อันดับสุดท้ายเมื่อตัดคะแนนที่ไทยเจอมองโกเลียออก
ไทยมีสี่แต้มนะครับต้องตัดผลงานในการเจอทีมอันดับสุดท้ายออก
เพื่อไปวัดกับสายอื่นเพราะว่าบางกลุ่มเนี่ยเขามีเพียงแค่สามทีม
ฉะนั้นนะครับผลการแข่งขันของไทยเมื่อนับผลถึงแค่สปลาว
เราจะบวกถึงสามประตูนะครับเพราะเราชนะสปลาวไป อ่า
สามศูนย์ นะครับแล้วก็เสมอกับมาเลเซียไป ศูนย์ต่อศูนย์

พอจบคู่ของสปป.ลาวเรารู้เลยครับว่าเราเข้ารอบทันที
ในฐานะอันดับสองที่ดีที่สุด อันดับที่หนึ่งด้วยนะครับ
จากสี่ทีมส่วนบรรยากาศที่โรงแรมที่พักของนักกีฬา
แล้วก็ทีมงานต่างเฮกันยกใหญ่เลยครับ
หลังจากรู้ผลนะครับว่าสปลาวเอาชนะทางมองโกเลียได้
ดูสิครับนักเตะแต่ละคนโอ้โหถือไม้เท้ากันหมดนะครับ
เจ็บกัน สี่ห้า คนระหว่างทัวร์นาเมนต์นะครับ
ผู้จัดการทีมประกาศอัดฉีดเพิ่มอีกเลยครับ
หนึ่งล้านบาทให้กับนักเตะชุดนี้ทันทีบวกกับของเดิม
ที่เอาชนะสปลาวได้หนึ่งล้านรวมแล้วเป็นสองล้านบาท
ส่วนทางโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะผู้สอนก็ฉลองกับลูกทีมอย่างสุดเหวี่ยงเลยครับ
ออกมานะครับจากห้องพักของแต่ละคนกัน
ไม่มีปัญหานะครับทุกคนผ่านการตรวจทุกวันอยู่แล้วนะครับ
วลีเด็ดที่พูดกับลูกทีมก็คือคำว่า

เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดเต็มดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ
ถ้าใครจะบอกว่า เราต้องลุยเลยแลกเฮ้ยไม่จำเป็น นะ สิ่งที่เราวางแผนเนี่ยมันอาจจะดูแบบขัดแย้งบ้าง You don't need to fight. We have to fight. Okay, what we
Plan it doesn't look like But he believes. แต่คุณเชื่อไหม ฟุตบอลแล้วมันลิขิตไว้แล้ว ถ้ามันเข้า ยังไงมันก็เข้า Yeah, that's what
แล้วมึงดูนะไม่รู้ว่าใครทำรอบสุดท้ายมึงเงยลึกแน่นอน
นี่คือบรรยากาศนะครับแล้วก็สปิริตของนักกีฬาทุกคนนะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เดินทางถึงประเทศไทยแล้วนะครับ
โดยมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำพูดถึงผลงานทีมชุดนี้
บอกว่าทำได้ดีแล้วนะครับเมื่อเทียบกับระยะเวลาเก็บตัว
แล้วก็บอกว่าโชคดีมากที่ได้ไปรอบสุดท้าย
เพราะคิดว่าจะไม่ได้ไปแล้วหลังเสมอกับมาเลเซีย
หลังจากนี้ก็ต้องกลับไป มีการประชุม กับผู้ใหญ่ในวงการฟุตบอลอีกครั้งทำให้ เข้าใจว่า อากาศน่าจะค่อนข้างจะ
รวมถึงรายการอื่นที่จะทำอย่างไรให้ทีมไทยมีเวลาเก็บตัวมากยิ่งขึ้น
ไม่เช่นนั้นก็จะเป็น งานยาก ใน การกู้ ศรัทธา บอลไทยครับการทำกีฬาระดับ โลกแล้วก็ เจอ ผลงานที่ออกมานะคะก็
ส่วนศึกซุปเปอร์บิ๊กแมชของรีโวไทยลีกนัดที่สิบ
ไปดูเกมที่บุรีรัมยูเนเต็ดจ่าฝูงของตาราง
ชนะคู่แข่งมาหกเกมติดรวมทุกรายการเจอกับเมืองทองยูเนเต็ด
อันดับหกของตารางที่ชนะมาสามเกมรวด

ก็เป็นจังหวะที่เล่นกันแบบระมัดระวังตัวแต่มีบางช่วงที่
เพรสซิ่งกดดันกันพอสมควรในแดนบน

มีการแก้เกมมาทางฝั่งของทางเจ้าบ้าน

ตบกลับเข้าในสองต่อสี่เอาตรงนี้ไม่อยู่นะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งประตูมาได้ในช่วงท้ายเกมครับ
นาทีที่แปดสิบเอ็ดนะครับ
บุรีรำก็ลุยขึ้นมาทางด้านข้างนะครับจุดเดิมนี่แหละครับ
โจมตีทางขวาเป็นหลัก แล้วก็นฤบดินเนี่ยเกี่ยวหนีตรงนี้มา
เข้าขวายิงยัดครับบอลลอดขาของพีรพงษ์เรือนนิน
พยายามจะหุบขาแล้วนะแต่ว่ามันโดนแล้วบอลมันก็ยังปิ้นเข้าประตูด้วยความแรงครับ
บุรีรำเอาชนะไปได้รั้งจากฝูงต่อก่อนจะมีคิวบุกไปเยือนแชมป์เก่า
บีจีปฐุมก็เป็นซูเปอร์บิ๊กแมชเหมือนกันนะครับหกพฤศจิกายน
อีกคู่การท่าเรือครับเล่นเกมใหญ่เจอกับทางชลบุรี เอฟ ซี ในบ้านของตัวเองครับ
สด การแข่งขัน ฟุตบอล รีโว่ไทยลีกนะครับนัด ที่สิบของฤดูสิบของฤดูกาลครับโดยดาบิดโรเชล่านะครับมาทำประตูให้กับทางการท่าเรือ
ขึ้นนำก่อนครับนาทีที่ยี่สิบเอ็ด ก็เป็นจังหวะลูกเตะมุมนะครับ
เกมคู่นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีกันแต่ว่าต้องมีเลือดออกไปครึ่งชั่วโมงก่อน
เพราะว่าฝนตกนะครับ ต้องหยุดในการพักรีดน้ำมันก่อน
ฝนตกหนักมากนะครับในหลายพื้นที่ของกรทมเมื่อวาน
จังหวะต้นเกมเป็นของทางการท่าเรือก่อนนะครับ แล้วก็เนี่ยครับอีกหนึ่งจังหวะ ยกครับ หยอดตั้ง
อันนี้ของ ทางฝั่ง ชลบุรีเองนะครับ แล้วก ฤษดาอาแล้วครับมีพื้นที่ด้วยเปิดไปเสาสองโขกแล้วเรียบร้อย เลยครับระเบิดของ ใน มงลูกนี้เข้าไปนะครับ
แล้วก็หนึ่งหนึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็จะเป็นโรเชล่าได้หม่งไป
จากนั้นเนี่ยชลบุรีนะครับมายิงแซงสองประตูรวดนะครับ
เนี่ยครับลูกสุดท้ายท้ายเกมนะครับโดยวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ
ช่วยให้ชมบุรีบุกชนะสองต่อหนึ่งและผลอีกสองคู่นะครับ
แบงคอกเสมอกับหนองบัวไปหนึ่งต่อหนึ่งส่วนสมุทรปราการซิตี้นะครับ
เอาชนะราชบุรีไปสองต่อหนึ่งตารางคะแนนจบสัปดาห์นี้
บุรีรำนำเป็นจ่าฝูงยี่สิบห้าคะแนนที่สองแบงคอกนะครับ
ก็โดนทิ้งห่างไปห้าแต้มที่สามเป็น บี จี ปทุม สิบเก้า คะแนน
ที่สี่เป็นเชียงรายยูไนเต็ดสิบเจ็ดคะแนน

เกมมาเข้มข้นครับในช่วง ครึ่งหลังนะครับ
ก็เป็นเกมคู่ใหญ่ที่สุดในวงการฟุตซอลนะครับ
เจอกันมาต่อเนื่องช่วงหลังก็สนุกตื่นเต้นตลอด
พยายามจะลุยเข้าในตัดเข้ามาแล้วก็ซัดลูกนี้
หนึ่งศูนย์ นะครับโดยมูฮัมหมัดอุสมานบูซานะครับยิงจ่อๆนาทีสุดท้ายอะครับ
เป็นประตูชัยให้กับทางชลบุรีเฉินชนะการท่าเรือไป หนึ่งศูนย์ ขยับขึ้นมา
แต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมส่วนการท่าเรือตกไปอยู่ที่ห้านะครับ
มีสิบสามแต้มเท่าเดิมผลในคู่อื่นธรรมศาสตร์เสมอกับทาง
เอ็นทีฟุตซอลคลับไปสองศูนย์แล้วก็ราชพัฒน์เพชรบุรี
ถล่มมภาคตะวันออกเฉียงเหนือไป ห้าประตูต่อศูนย์ครับ